เพราะว่าคนหันเหมาทานเนื้อเข้แทน

ด้วยตาท่านครับ ส้ม อันนี้หน่อยเดี๋ยวนำเมนูหน่อย ฮะมีอะไรบ้างอะเอาเนี่ยอยากกินนี่เนี่ยอยากกินอะไรแพงๆอะกระแทกปากหน่อย พี่หนุ่มทานอะไรดีอะ กะเพราหมูกรอบจัดให้ นี่อะไรอะ นี่แพงที่สุดของร้าน
ทำไมอะมันเป็นไรอะทำไมถึงแพง หมูกรอบ พี่ดูหมูดิ
โอ้โหหมูกรอบเน้นๆโอ้ยอันนี้นะกินของแพงแล้ว
แพงที่สุด โอ้ยกินแบบนี้โต๊ะข้างๆอิจฉาปะเนี่ย
เดี๋ยวจะหาว่าอวดรวย ที่สำคัญอร่อยด้วยป่ะ โอเค ทานให้อร่อย ค่ะ
กะเพราหมูกรอบที่เคยธรรมดากลายเป็นว่ายุคปัจจุบันนี้
มันกลายเป็นของหรูยิ่งกว่าขึ้นเหลานะฮะเพราะราคา
เราเนี่ยแทบจะสัมผัสเขาไม่ได้เลย
สสพี่วันอยู่บำรุงสสกรุงเทพ

อวดรวยซะหน่อยเดินมาที่ร้านอาหารตามสั่ง
นี่แค่ร้านอาหารตามสั่งถึงขั้นอวดรวยเหรอ

ต้องซื้อหมูกินเนี่ยต้องใช้ตังค์เยอะกว่าเดิมเนี่ย

ร้านอาหารตามสั่งนี้ก็อยู่แถวบ้านพี่วันนั่นแหละ
ขอเมนูแพงกระแทกปากซะหน่อย

เพราหมูกรอบไข่ดาวก็กรอบด้วย

ถ้าเมื่อก่อนนี้เรียกว่าอาหารบ้าน

ข้าวกะเพราหมูกะเพราไก่ไข่ดาวเข้าใจได้

เราไม่สามารถจะรับประทานหมูได้ตามใจชอบ

จึงกลายเป็นเมนูหมูหรูหราฮะ

เอาล่ะหาอะไรรับประทานเป็นอาหารหรูซะหน่อย

แล้วรอบนี้ชาวบ้านออกมาสมทบฮะ

จุบันนี้แม่งแพงทุกอย่าง ไม่รู้จะทำมาหากินยังไงแล้ว
ทุกสิ่งทุกอย่างจริงก็บ่นซ้ำฮะไม่ไหวแล้วป่า
ป๋าคือพี่วันหมูโลละสองร้อยสี่สิบไข่แผงละหนึ่งร้อยสี่
น้ำมันพืชขวดละหกสิบกว่าบาทแพงทุกอย่างจริง
แพงทุกอย่างยกเว้นค่าแรงช่วงนี้สั่งอะไรแพงทุกอย่าง
ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเพราะว่าไม่มีตังค์จะไปสั่งของกินแล้ว
เท่ากับว่าทุกเมนูแพงทุกอย่างจริง